หน้าตาพร้อมจะออกทีวีไหม อยู่ในอยู่ในรายการสดนะพี่หมอ
ไม่ฉันอ่านข่าวเธอ เขาบอกว่าดีกว่าถูกด่าลิ้นสองแฉก
แพทย์หญิงของขวัญแล้วฉันกระดากปากกันเรียกว่าแพทย์หญิงของขวัญไง
ฉันก็เลยต้องโทรหาเธอไง ตอนนี้ออกข่าวเสียงเสียงเธอออกข่าวใส่ไข่อยู่นะ
เอาเอาเหรอ เออ สรุปแล้วคนก็อยากจะรู้อะโอเคแกอย่า
เลยเปิดกล้องเปิดกล้อง ไม่เอาไม่เอาเปิดกล้องไม่ได้ไม่พร้อม โอเค
ไม่พร้อม สภาพไม่พร้อมนางบอก ฟิลเตอร์ได้ไหมคะฟิลเตอร์ อะเสียงอย่างเดียวได้ เสียงเสียงเดียวว่าว่า เขาก็บอกว่า โอเคล่ะ
ประเด็นของแซนอะไรเกิดขึ้นเธอมีเขาถามง่ายเลยว่า
เธอรู้จักกับแซนหรือเปล่า เอาจริงจริงก็คือฉันซื้อกระเป๋าเขา
เขาขายกระเป๋า รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้สนิท
ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน อืมแล้วอยู่ดีๆเธอมีโอกาสเคยพูดคุยกับแซนหรือเปล่า
คุยกันคุยโทรศัพท์คุยกันตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเลยก็คุย
แล้วนางก็โทรมาแล้วก็คุยกัน อ้าวแล้วเขาบอกเขาไม่รู้จักเธอ
แล้วฉันก็งงอยู่ว่าอะไรอะไรคือไม่รู้จักกัน อืม อ๋อ
ไม่รู้จักเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆไม่ไม่รู้จักแล้ว
แล้วจะมีแชทคุยกันได้ยังไง แล้วอยู่ดีแชทหลุดไปได้ยังไง
อันนี้ต้องถามเขานะเพราะมันไม่ได้หลุดจากทางฉัน อุ้ย อ่าเห็นไหมล่ะ
แชทแชทดังเก่าที่หลุดไปมันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวนะฉันดูก่อน
ฉันดูแชทออริจิก่อนนะแป๊บนึงแชทหลุดมันหลุดแค่ไหนอะ
เขาก็หลุด คือฉันน่ะแชทหาเขาครั้งสุดท้ายอะ
คุยกันครั้งสุดท้ายประมาณเดือนที่แล้วนะเดือนหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ อืม
ฉันก็แชทหาเขาเพราะว่าฉันก็อยากจะรู้ว่าอยากอยากจะรู้คือฉันคนหนึ่งอะ
ที่ฉันเชื่อว่ามันไม่มีการฉี่อะเข้าใจป่ะฉัน ก็ยังคุยกับเขาในโทรศัพท์อืม
ก็ยังคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันมันมันดูค้านสายตาทั้งประเทศไม่มีใครเชื่อนะแซนว่าฉี่อะไรอย่างเงี้ย
แซนก็บอกว่ามันมีศักยภาพในการฉี่จริงๆถ้าแบบถ้ารู้ว่าโมอะ
เป็นโมอย่างเงี้ยมันมีศักยภาพจริงๆก็บอกว่าแฟนมันพูดแบบนี้ไม่ได้ อ่า
มันไม่มีใครเชื่อ get ป่ะ เออ อะไรอย่างนั้น เสร็จปุ๊บเอ่อ
ฉันก็แบบออกมา insist ว่าเฮ้ยแล้วฉันก็ตั้งข้อสังเกตว่าแบบ
เอาทำไมสองสี่ทุ่มหกนาทีในรูปของพี่หนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ยที่ออกโหนกระแส
สี่ทุ่มหกนาทีแซนยังนั่งมาหน้าเรือ แล้วตอนสี่ทุ่มครึ่งทำไมแซนนั่งท้ายเรือ
แล้วแล้วเอาขาคือถ้าจะเอาขาให้แตงโมจับได้แซนต้องนั่งออกจากเรือ get ปะ
หันหน้าออกจากเรือแซนก็ยังมาตอบในไอจีฉันว่าอ๋อหมอเคสเอ่อ
ลมมันตีหน้าคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์แซนมันแห้งแซนเจ็บตา
ฉันก็เลยแบบเหมือนหันแบบหันหันตัวนั่งข้างหลังค่ะ แล้วฉันก็ยังไปตอบตอบตอบกลับไปข้างล่างว่า
แล้วหนูแบบเจ็บตาในเวลาที่มันจะเกิดเหตุพอดีพอดีพอดีอย่างนี้เลยเหรอคะ?
นี่คือที่สิ่งที่เธอไปถามเขาคือตอนแรกนางบอกว่าตอนแรกนางบอกนางนั่งหัวเรือถูกต้องไหม
ก็มันมีรูปรูปหนึ่ง ที่ว่าเป็นรูปกระติกแต่มีแซนอยู่ข้างหลังจำได้ไหมสี่ทุ่มหกนาทีอะเออ ใช่
เป็นการนั่งหันหน้าไปทางหน้าเรือแต่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ
แซนนั่งหันหน้าไปหน้าเรือก็คือ เขาจริงๆเขาถ่ายกระติกนั่นแหละ อืม
แต่ว่ามีรูปแซนที่เหมือนกับกดโทรศัพท์อยู่แต่แซนนั่งหันหน้าไปทางหัวเรือ
แล้วเขาก็พูดว่าเขาเจ็บ ตอนสี่ทุ่มหกนาที แล้วฉันอะก็ลงรูปนี้ไปในไอจี
ฉันก็ถามว่าทำไมสี่ทุ่มหกนาทีแทนยังนั่งหันหน้าไปทางหัวเรือ
แล้วตอนสี่ทุ่มครึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่แซนให้การเนี่ย
แซนต้องนั่งหันหน้าออกจากหัวเรือถูกไหมเพราะ ว่า ขามันต้อง ไปให้แตงโมจับอะ ก็ คือนั่งหันหลังอืม
ก็คือเธอไปถามนางประมาณว่าเธอไม่เชื่อเรื่องว่าโมไปฉี่ถูกต้องป่ะ
ใช่ฉันเชื่อว่าฉันไม่เชื่อว่าเขาเป็นฆาตกรและฉันก็ไม่เชื่อว่าโมไปฉี่
ฉันก็บอกว่าให้แซนอะพูดตามความจริงมาเลยเพราะว่าถึงแม้จะยังไงอะ
ฉันเชื่อเลยว่ามันเป็นเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ถ้าทำให้มันมีเงื่อนงำเงื่อนงำแบบนี้
เดี๋ยวมันจะโดนกันหมดนะแซน คือแซนไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแบบ อืม
เอาตัวเองมาเสี่ยงตรงนี้เลยฉันก็ฉันก็พูดกับน้องตอนที่ฉันคุย
ฉันก็คุยแบบนี้ แล้วฉันก็แบบว่าโอเค
รู้สึกว่าฉันอะเหมือนกับว่าเออทำไมรู้จักกันแล้วไม่เข้าข้างกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเขายังไงเขาคงโกรธฉันอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็ล่าสุดฉันก็ประมาณต้นเดือนฉันก็โทรไปเขาก็ไม่รับ
แต่ที่เราที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นคือประมาณสักเดือนหนึ่งที่แล้วอะเดือนที่แล้วอะ
ยังคุยกันอยู่ เป็นเดือน แสดงว่าหลังจากเดือนนั้นไม่ได้คุยกันเลยเครียดไหมอะไรเงี้ยเขาก็
เขาก็ยังบอกฉันว่าแบบเขาเครียดมากเพราะว่าแบบ
พ่อคุณพ่อคุณแม่ต้องถูกเรียกไปสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็เลยบอกว่าต้องหาทนายเก่งๆ ทนายที่แบบแนะนำไปในทางที่ดี
แล้วแซนจะหลุด ค่ะอืมพี่หมอของขวัญ ไม่รู้จักกัน
ไม่นางเคยซื้อกระเป๋ากัน ก็คือนานมาแล้ว เป็นการซื้อของก็ได้
นางรู้จักกันมัน ซื้อกระเป๋ากันล่าสุดก็เพิ่งซื้อ เออ
ถ้าเจอตัวจริงๆเลยนี่ก็คือนางเคยเอามรกตมาให้ดูที่คอนโด อืม อืม
คือพวก ก็คือนางก็รู้จักเธอก็รู้จักแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม แต่นานแล้วก่อนโควิดน่ะ
รู้จักแต่ไม่ได้สนิท ไม่ได้แบบไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ แสดงว่าในช่วงอืม
แสดงว่าช่วงเดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คือเขาไม่ได้รับแล้ว
ใช่เขาไม่รับโทรศัพท์เราก็เลยไลน์ไป
เราเห็นเขาจะถูกตั้งข้อกล่าวหาไงตอนนั้นน่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยจะเป็นแค่ปอกับโรเบิร์ตใช่ไหมคะที่มีข้อกล่าวหา
ค่ะ เสร็จปุ๊บพอเราเห็นเขา ถูกตั้ง ข้อกล่าวหา เราก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเขาจะเครียดไหมเพราะเราเขาเรารู้ว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อดิวสิ่งแบบเนี้ย เอ๊ะหนิงปณิตาโทรมานะเออ
หมอของขวัญกลัวโดนฟ้องไหมเรื่องของการฟ้องร้องในกรณีของคุณแซน
จะฟ้องหมอเรื่องอะไรก่อน ไม่รู้เลยค่ะอันนี้เรา
ก็อาจจะไม่ใช่ของขวัญ ก็ได้ เธอ แต่ ทำไมอยู่ดีแกแกกลายเป็นคนลิ้นสองแฉกไปได้ยังไงยะ อาจจะไม่ใช่พี่หมอของ ขวัญถูก
คือไม่ใช่ฉันแบบ ฉันกลัวที่จะแบบเขาบอกว่า เอ้ย คือฉันไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นๆนะโซเชียล คือฉัน ฉัน ฉันในฐานะที่ฉันรู้จักแซน
และฉันไม่เชื่อเลยว่าแซนอะจะสามารถฆ่าใครได้อะแก
แล้วฉันเห็นน้องมันเดินไปในทางที่ผิดไม่รู้ใครแนะนำไปอย่างนั้นอะ
มันบ้งไปหมด ฉันก็บอกว่าเฮ้ยทนายอะมีเก่งๆไหมถ้าไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวหาแนะนำทนายให้ได้นะมันผิดตรง ไหนวะฉันงง อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าฉันไม่เข้าข้างแตงโมฉันก็ต้องเข้าข้างแซน
ถ้าฉันไม่เข้าข้างแฟนร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันต้องเข้าข้างโมฉันต้องเลือกข้างแบบนี้

ซึ่งฉันบอกวันหนึ่งนะมด สมมุติว่าเธอทำผิดแล้วเดินไปในทางผิดแล้วบ้งอะ

ถ้าเป็นฉันน่ะเธอจะเตือนฉันไหม

ไม่ต้องเป็นเพื่อนหรอกฉันก็อาจจะแบบหวังดีเกินไป
ในความหวังดีคนที่เขาไม่ได้ต้องการอาจจะเรียกเสือกก็ได้มั้ง อืมนั่นแหละ อะโอเคมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะสำหรับเรื่องนี้เรื่องแต
ฉันก็ยังยังพูดคำเดิมนั่นแหละ
ส่วนแซนอะฉันก็แบบคือฉันก็โกรธนะฉันก็เสียใจนะ

แต่ฉันหวังดีเพราะฉันก็ไม่เชื่อว่าแซนอะจะฆ่าใครได้
ฉันหวังดีแต่ไปแปลความหวังดีฉันเป็นอย่างนั้น
ฉันก็เสียใจ แล้วก็เออ ถ้าเขาบอกไม่รู้จักฉัน
ฉันก็ไม่เห็นประเด็นที่ฉันจะไปอยากรู้จักเขาอะ
โอเค โอเคขอบคุณนะ

ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา